ต้องไปแปะโป้งโก้งโค้งจำนำที่ไหนนี่
มาดูรายการไทยรัฐดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
กับรายการนะเกมรับจำนำนี่นะ
ผู้จำนำรายที่สองของรายการจะเป็นนุ่มขับรถเมย์สายสิบเอ็ดค่ะ
คุณสมศีลวัยสามสิบสองปีกรุงเทพนี่เอง
คุณพี่สมศรีนี่นะเขาบอกว่าทำงานคนเดียวเหนื่อยมากเลย
หาเลี้ยงทั้งคุณแม่ทั้งภรรยาลูกอีกสามเนี่ย

ยังเป็นผู้ป่วยโรคจิตเวทอันนี้คุณพี่เขาบอกเองนะ
ทุกครั้งที่คุณพี่สมศีลรู้สึกท้อเหนื่อยมากเลยกับการทำงาน
โดนคนบ่นคนด่าว่าสารพัดพี่สมศิลป์ทำอะไรดีหันไปยิ้มสู้
คุณผู้ชมรู้ไหมพี่สมศรีนี่นะสร้างพลังใจให้กับตัวเอง
รายการก็เลยจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยจ้า
ผมเองแล้วก็พี่ทุกคนในวงก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ที่ที่เพลงของพวกเราเนี่ยได้ไปสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มกำลังใจให้พี่สมศรีนะครับ
สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะมอบให้พี่สมศรีนะครับ
เป็นตัวแทนกำลังใจจากจากผมเล็กๆน้อยๆครับ ก็คือกีตาร์ตัวนี้นะครับ
โอ้โห ไปหมดแล้ว คือได้กำลังใจดีๆจากศิลปินในดวงใจด้วยคุณผู้ชมแต่อีกสิ่งหนึ่งสวัสดีครับ ก็
ที่คุณพี่สมศีลรู้สึกไม่สบายใจอยู่นั่นก็คือปัญหาสุขภาพของคุณแม่
จากคุณแม่เป็นผู้ป่วยด้านจิตเวทแล้วคุณแม่ก็ยังเป็นป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมด้วยค่ะ
คุณพี่สมศีลก็เลยตัดสินใจเอาของมาจำนำเป็นของที่รักที่สุดซอด้วง
เอามาจำนำในรายการคุณผู้ชมหวังว่าจะนำเงินนี้ไปดูแลคุณแม่ระวังผ่าตัดเข่าค่ะ
เอาเป็นว่ามาร่วมรุ้นแล้วก็เอาใจช่วยคุณพี่สมศีลกันนะคะว่าซอด้วงตัวนี้
จะมีราคาจำนำอยู่ที่กี่บาท
พบกันได้ในรายการเกมรับจำนำค่ะ
เปิดให้บริการพร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี
กับสองพิธีกรอารมณ์ดีพี่เอชายาและพี่เบ้นพรชิตา
งานนี้รอเปย์ไม่อั้นค่ะ

เกมรับจำนำนะไม่ต้องไปแปะโป้งที่ไหนดูรายการเรานะ